ดูเรื่องบ่อนหน่อยครับบ่อนเองเขาก็ไม่แคร์เหมือนกันนะ

การระบาดอะอยากให้คนมาเล่นสุดท้ายชาวบ้านทนไม่ไหว

แขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกรุงเทพ
ที่บอกพี่กัดเนี่ยไม่ได้บอกให้ไปเล่นนะฮะ

ตรงจุดนี้เป็นเขตติดต่อระหว่างสอนอทุ่งครุและสพพระประแดง
ในบ่อนมีการแบ่งห้องเล่นพนันด้วยสองห้องครับสองห้องนั้นเล่นไพ่
แบบอันหนึ่งคือไพ่เสียบอีกอันเป็นไพ่ป๊อกเด้งลักลอบ
เปิดให้เล่นการพนันมานานแล้วล่ะแต่ละวันเนี่ยมีคนหมุนเวียน
เดินทางเข้าออกไม่ขาดสายเลยครับแต่ถามว่าเฮ้ยเปิดได้แบบ
นี้เลยเหรอ ตำรวจจะไม่ว่าอะไรเลยเหรอเนี่ย ปรากฏว่ามีคนให้ อืม
ข้อมูลมาว่าคนมีสีดูแลบ่อนนี้อยู่ครับ มีสีอีกแล้วเหรอคะ?
แต่ไม่รู้สีไหนนะก็เลยไม่มีใครเนี่ยกล้ามาจับชาวบ้านเขา
กังวลครับเออจะเล่นพนันอะ ถ้าไปเล่นไปเล่นเงียบๆจริงๆมันก็
ผิดกฎหมายนะหรือว่าเล่นไพ่โดยไม่กินตังค์ดีกว่า แต่มา อืม
เปิดบ่อนแบบนี้คนแน่นแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีคลัสเตอร์บ่อน
พนันนี่แหละคนชุมชนเขาจะเดือดร้อนเอาครับ ใช่